ถ้าไม่จ่ายทำยังไงดี

ถ้าคนไม่จ่ายจะถูกลงโทษไหมถูกลงโทษอย่างไรบ้าง
ที่ต้องถามแบบนี้เพราะว่ามันมีกรณีหนึ่งค่ะ
เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแถวมีนบุรีนะคะ

ค่ะเขาก็ตกลงกันว่าต้องมีการจ่ายค่าส่วนกลาง

ทำให้ประธานหมู่บ้าน

ตกลงกันว่าจะต้องมีการทำโทษ
คำว่าทำโทษไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้เขา

ไม่ว่าจะเป็นไม้กั้นที่เอาไว้เปิดปิดเปิดปิด

ถ้าคุณไม่เปิดนะคุณอย่าทำเป็นเล่นนะครับ คุณคุณไม่
คุณมารับผิดคุณอะไรล่ะคุณมารวมกันว่าคุณเป็นกรรมการหมู่บ้านแล้วคุณมาทำอย่างนี้ได้ที่ไหนล่ะแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำเนี่ยใครให้ทำใครให้ทำเอาเอา

และรอปภที่เขาทำหน้าที่

หน้าบ้านหน้าหมู่บ้านนะคะแถวมีนบุรีนะคะช่วงสายวันนี้
คือรถลูกบ้านที่ขับเข้ามาถึงหน้าหมู่บ้าน
แต่ไม้กั้นมันไม่เปิดให้เพราะอะไร
เพราะลูกบ้านคนนี้ไม่มีคีย์การ์ด
เพราะฉะนั้นแล้วประตูมันก็จะเปิดปิดเองอัตโนมัติไม่ได้
คือเขาก็ยกเลิกสัญญาณไปแหละ แหมขับเบนซ์ซะด้วยนะ ใช่ อ่า
ปกติแล้วลูกบ้านคนนี้นะคะเอาปกตินะเมื่อก่อนนี้เขาก็ยอมรับว่า
เขาไม่จ่ายค่าส่วนกลางถ้าเขาเข้าออกเนี่ย
เขาจะต้องลงมาจากประตูเดินออกมาเอามือมาจับไม้กั้นยกขึ้น
แล้วหลังจากนั้นขับออกไปแล้วก็ต้องลงมาจากรถอีกครั้ง
แล้วก็มาเอาไม้กั้นลงแต่ครั้งนี้มันพิเศษกว่าทุกครั้ง
เพราะอยู่ดีเขาก็รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมา

แล้วก็ไปต่อว่ารปภที่ไม่เปิดให้เขานะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะนอกจากเขาจะไม่ยอมลงมาจากรถแล้ว
เขายังจอดรถแบบนั้นทิ้งไว้แบบนั้น
และทำให้คนที่เข้าออกไปไม่ได้สิคะทีนี้

มันทำให้คนก็เข้าไม่ได้ออกก็ไม่ได้นะคะ
รอปภสรุปสุดท้ายแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านั่นแหละ

ให้ลูกบ้านคนนี้ได้ออกไปเพราะมันมีคนต่อคิวอีกยาว
เดี๋ยวลูกบ้านคนอื่นเขาจะได้รับความเดือดร้อน
ไปถามเรื่องนี้กับประธานกรรมการของหมู่บ้าน
เป็นคณะทำงานของหมู่บ้านแหละชื่อว่านายกรกฤษสินจิรังกูลค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะคะประธานหมู่บ้านเนี่ยเดินทางไปที่สนคันนายาว
ไปพร้อมกับนายทรงศักดิ์บุษดีพนักงานรอปภที่ปรากฏอยู่ในคลิปนะคะ
ไปเข้าพบพนักงานสอบสวนหลังจากที่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
การก็คือการที่ถูกลูกบ้านแจ้งความดำเนินคดีในข้อหามาตรา
ทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพและมาตรา สามเก้าเจ็ด ทำให้เดือดร้อนรำคาญ
นายกรกฤษชี้แจงว่าทางหมู่บ้านได้มีการลงมติชุมชน
และรับทราบโดยทั่วกันในกรณีที่มีลูกบ้านบางหลัง
ไม่จ่ายค่าส่วนกลางก็จะไม่ได้รับความสะดวก
สัญญาณคีย์การ์ดคุณก็จะถูกตัดไปคุณจะต้องมาเดินเปิดเอง

ส่วนของบ้านคู่กรณีที่จอดรถขวางทางเข้าออกปกติแล้ว
จะลงมากดเองทุกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ทราบว่าทำไมถึง
ไม่ยอมลงมากดเองจนเกิดความวุ่นวายกันเกิดขึ้น
ขวางทางเข้าออกหมู่บ้าน
วันอาทิตย์ที่สิบสามกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ
ก็จะพาลูกบ้านจำนวนมาก
มาแจ้งความกลับในข้อหาเดียวกัน
ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญเพราะ
สิ่งที่คู่กรณีทำไปนั้น
ทำให้ลูกบ้านหลายคนไม่ได้รับความสะดวกในการสัญจรไปมาค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ทุกคนที่ซื้อบ้านซื้อคอนโด

และต้องยอมรับว่าคุณซื้อคุณต้องจ่ายค่าส่วนกลาง
ถ้าส่วนกลางทำอะไรเขามีบอกหมดแล้วว่าเอาเงินไปทำอะไรบ้างนะ
ถ้าคุณไม่จ่ายมันก็ต้องมีบทลงโทษ
คุณต้องไม่ได้รับความสะดวกสบายจากสิ่งเหล่านั้น